ต้องเกาะติดมหากรรมกีฬาซีเกมนะครับซึ่งวันนี้นะครับ
เป็นวันแรกที่ฟุตบอลชายในซีเกมจะลงแข่งขันนัดแรกนะครับ
ประเดิมด้วยเจ้าภาพเวียดนามเจอกับทางด้านทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ
ซึ่งปาร์คฮันซอร์กุญซือทีมชาติเวียดนามนั้นก็หมายมั่นเลยนะครับ
ที่จะพาเวียดนามป้องกันแชมป์ให้ได้นะครับเพราะว่าจะเป็นการทิ้งทวนในการคุมทีมชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับ
ขณะที่ทีมชาติไทยนั้นจะพบกับทีมชาติมาเลเซียในวันพรุ่งนี้นะครับ
โดยทางมาโน่โพลกิ้งนั้นก็ยืนยันนะครับจะนำแนวทางของทีมชาติชุดใหญ่มาใช้ในชุดซีเกมนะครับ
แต่ว่าก่อนที่จะเปิดฉากนั้น การเตรียมความพร้อมของแต่ละชาตินั้นก็เจอปัญหาหลายๆอย่างนะครับ
เกมในกลุ่มเอจะเริ่มทำการแข่งขันก่อนนะครับที่สนามเวียตรีสเตเดียม
ล่าสุดนั้นเมื่อวานนี้ก็ได้มีการเผยแพร่ภาพซ้อมของทีมชาติไทยที่ซ้อมในเมืองนำดินอยู่ใกล้กับเทียนตรวงสเตเดียมนะครับ
สนามแข่งขันจริงของทีมชาติไทยราวห้าร้อยเมตรเท่านั้นก็ได้มีชาวเวียดนามนะครับ
แต่ว่าไม่ได้มีการเปิดเผยว่าเป็นทางสตาฟโค้ชหรือบุคลากรส่วนใดนะครับมาดูแข้งช้างศึกซ้อมนะครับ
แบบติดขอบสนามเลยนะครับ ขณะที่ทางด้านมาเลเซียนั้นก็ลงซ้อมที่นำดินนะครับ
เช่นเดียวกันแต่ว่าสนามติดอยู่กับตึกสูงนะครับสามารถโดนสังเกตแผนการเล่นได้ง่ายนะครับ
ส่วนทางอินโดนีเซียนะครับคู่แข่งเกมแรกในกลุ่ม เอ ของเวียดนามก็ได้ซ้อมในสนามที่มีหญ้าใบใหญ่นะครับ
และค่อนข้างที่จะยาวด้วยซึ่งน่าจะต่างกับสภาพสนามแข่งอย่างชัดเจนนะครับ
ที่พีคกว่าก็คือเมียนมานะครับต้องซ้อมในสนามที่ไม่มีหญ้ามีแต่ดินนะครับ
แล้วก็ยังติดกับที่พักอาศัยนะครับสามารถโดนดูแผนการเล่นได้ง่ายๆเลยนะครับ
ขณะที่อาเซียนฟุตบอลเพจที่เก็บสถิติและรายงานข่าวของฟุตบอลในอาเซียนนะครับ
ที่ผ่านมาจนถึงครั้งล่าสุดปี สองพันสิบเก้า ที่ฟิลิปปินส์นะครับ
ก็นับตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง จนปี สองพันสิบเก้า ทีมชาติไทยนั้นก็คว้าแชมป์ไปได้ เจ็ด สมัย
มีเพียงแค่สามครั้งเท่านั้นที่ไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้
โดย สาม ครั้งที่ไม่ได้แชมป์นะครับก็ตกรอบแรกทั้งหมดในปี สองพันเก้า
แล้วก็ครั้งล่าสุดปี สองพันสิบ
ทั้งหมด ห้าสิบสี่ เกมชนะไป สี่สิบสาม เสมอ หก แล้วก็แพ้ ห้า เกมเท่านั้น
ยิงไปหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดประตูเสียไปยี่สิบแปดประตูนะครับ
คิดเป็นคะแนนก็จะได้ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบห้าคะแนนนะครับ
แล้วก็ทิ้งห่างอันดับสองเวียดนามไปไกลถึง ยี่สิบแปด แต้มเลยทีเดียว
ทีนี้ไปดูเวียดนามเจ้าภาพนะครับจะลงแข่งขันเกมแรกค่ำวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ
พบกับทางด้านอินโดนีเซียก่อนเกมปาร์คฮันซอร์กุนซือเวียดนามนะครับ
ประกาศชัดว่าหวังคว้าเหรียญทองซีเกมสองพันยี่สิบเอ็ด
ก่อนที่จะอำลาเวียดนามนะครับชุด ยู ยี่สิบสาม ส่วนการเจออินโดนีเซียเกมแรกปาร์คฮังซอก็บอกว่ารู้จักกับชินแตยังกุนซือของอินโดนีเซียเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ยอมรับว่าอินโดนีเซียนั้นพัฒนาขึ้นมากไม่ใช่งานง่ายแน่นอนนะครับ
ไปดูฟุตบอลฟุตซอลนะครับ ชายทีมชาติไทยนั้นก็ประกาศรายชื่อ สิบหก นักเตะชุดลุยศึกซีเกมออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ผู้รักษาประตูก็นำโดยคทาวุฒิหานคำพาตัวรับนำโดยตัวเก่าเลยนะครับกัปตันช้างกฤษดาวงแก้ว
รณชัยจูงวงสุขริมเส้นนำโดยปานัทกิติพานุวงศ์อภิวัฒน์แจ่มเจริญหน้าเป้าเป็นพีรพัฒน์แก้ววิไลแล้วก็มูฮัมหมัดอุสมันมูซานะครับ
ช่วงเย็นก็ได้ไปฟิตเนสแล้วก็ฝึกซ้อมที่สนามมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตร่มเกล้านะครับ
ทางคาร์ลอสเซซ่ากุนซือฟุตซอลไทยก็บอกว่าทุกคนนั้นต้องการที่จะคว้าเหรียญทองซีเกมให้ได้
นัดแรกไทยนั้นจะพบกับมาเลเซียวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เวลาบ่ายโมงนะครับ
ก็แข่งขันแบบพบกันหมดเพื่อหาทีมที่มีคะแนนมากที่สุดนะครับ
แล้วก็คว้าเหรียญทองทันที ส่วนทางด้านบัวขาวบัญชาเมฆนะครับ
กังวลเรื่องของการตัดสินพอสมควร
เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เข้ามาทำทีมนะครับ
แล้วก็จะพยายามเรียนรู้ระบบการตัดสิน
ในที่ประชุมร่วมกับทุกประเทศอีกด้วย

อย่างน้อยก็คือสามเหรียญทองครับ
ส่วนทัพเทนนิสทีมชาติไทยนะครับลงฝึกซ้อมที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติ
เมืองทองธานีเพื่อเตรียมความพร้อมโค้งสุดท้ายก่อนไปซีเกมนะครับ
โดยลักษิกาคำขำที่พักไปสองปีเนื่องจากได้รับบาดเจ็บมองว่า
ตัวเองนั้นมีลุ้นเหรียญแต่ไม่กล้าตอบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่า
ไม่อยากกดดันตัวเองครับ ไปสัมผัสกับกับกับคู่ต่อสู้ที่จะเจอเนี่ยนานเหมือนกันเพราะว่าไหนจะโควิดไหนจะบาดเจ็บ
ก็ อาจจะต้อง ไปหาเทปย้อนดูหรือว่าไปไปสเกลเอาหน้างานอะไรเงี้ยค่ะว่าว่าเออเราจะเจอกับใครอะไรเงี้ยค่ะทุกคนมีสไตล์การเล่นอยู่แล้วส่วนตัวแล้วก็มองว่าน้องๆก็พร้อมนะคะเราก็มีแข่ง
ตลอดเรื่อยๆค่ะก็ได้เห็นศักยภาพน้องๆขึ้นมาเรื่อยๆทุกปีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เชื่อมั่นว่าน้องๆก็จะทำได้เต็มที่
เราก็เชื่อว่าเราอาจจะได้ลุ้นเหรียญกันค่ะ
ไม่กล้าตอบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ารัฐก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ไม่อยากกดดันตัวเองยังไงก็ อยากได้เหรียญกลับบ้านค่ะ

หัวหน้านักกีฬาทีมชาติไทยชุดซีเกม
ย้ำนักกีฬาเจ้าหน้าที่ทุกคนที่จะไปเวียดนามนะครับ
จะต้องระมัดระวังตัวเองให้มากที่สุด
ซึ่งนอกจากทางการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็ทีมแพทย์
จะนำชุดตรวจหาเชื้อไปให้แล้ว
เพื่อความแน่ใจนะครับก็แนะนำให้นักกีฬานั้น
อาจหาชุดตรวจไปเพิ่มเองได้
ขณะที่มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของเวียดนามนั้นก็
ดูจะไม่เคร่งครัดเพราะว่าเหมือนจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้ว
ตัวอย่างเช่นฟุตบอลชายนะครับเมื่อเดินทางไปถึงก็ให้ตรวจหาเชื้อก่อนเข้าโรงแรมก็จริง
แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ต้องรอฟังผลตรวจแต่อย่างใดนะครับ
เช่นเดียวกับแฮนด์บอลชายหาดที่ได้รับรายงานว่า
ไม่มีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แต่อย่างไรนะครับ